ครับพยัคฆ์อุทัยพยายามจะตั้งไว้ จิ้มด้วยซ้ายตบด้วยฮุกอีกที พยัคฆ์อุทัยนี่ครับ
ลี่ยมของซอแวร์ ขยับมาทิ้งน้ำหมัดหนึ่งสองพญาอุทัยเสียบด้วยเข่าขวาทันทีเอาละครับ

ยับมากระแทกหมัดเย็บซ้ายพยายาม

นายพยัคฆ์อุทัยกดลงมาแล้วเสียบ

พยายามจะมัดตีเข้ามาอีกทีครับ

เจอเขาซ้ายของซอแวร์เข้าไป
โอ้โหกระทุ้งเข้ามาด้วยเข่าซ้ายครับ

ครับ เก้าแล้วครับ
และสิบครับยุติการชกครับ

ต้องบอกว่าเป็นช็อตที่ฝังท้องเลยครับ
กระทุ้งเข้ามาเสียบอัดเข้ามาแบบนี้ครับ

ซองแวร์นักชกจากประเทศพม่า

โอ้โหเดี๋ยวต้องดูภาพช้าครับ

เติมขวาแล้วเกาะแทงเลยครับ